แต่ โป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ คุณพลอยคุณทันไหมเอาตรง
ว่าปะถึงถึงปะถึงถึงคุณมาโป๊ะถึงโป๊ะเพื่อนก็งงสิ อ๋อฉันไม่ตรงใช่ไหมฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษครับ นี่ที่มาขนาดนี้นี่คือมีอะไรกันมี
รับนิดนึงรถแห่ของพี่ไผ่
คุณผู้ชมค่ะไปดูแล้วกันค่ะรถแห่ของนักร้องหนุ่มบ้านไกล
ไผ่พงศธร

นี่คืองานแรกของข่อย ของรถแห่จริง ๆ นะคะ ในวันสงกรานต์ปีนี้เลยถ้า เออ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้ ทุกๆคนคงจะมีความสุขกับการที่เรามีโอกาสได้มาที่นี่ถามว่าเราสู้ไหมเราก็เราก็สู้ครับภาวนาว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้กลับมาร้องเพลงเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถทำได้ก็ต้องหาอะไรทำไปก่อนนะครับแต่ยังไงก็ฝากกำลังใจส่งไปถึงแฟนๆทุกๆคนก็ขอให้สู้ๆเหมือนกันนะครับอย่าท้อ ดีใจกับพี่ไผ่ด้วยจริงๆนะคะทำรถมาหมดเป็นล้านๆคุณผู้ชมค่ะต้องมีการจ้างงานกันเกิดขึ้น
เจ้าภาพนะคะเห็นงานแบบนี้แล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าเขาจัดเต็มให้
เชิญค่ะเรียนเชิญจ้างได้เลยนะจ๊ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมขาจากรถแห่พี่ไผ่มาต่อกันเลย